อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นเรื่องร้อนครับ
กรณีที่คุณแพรรี่นะก็คืออดีตพระภัยวัน
ได้มีการฟาดฟันกับพระชาตรีนะฮะ
เพราะว่าทางพระชาตรีก็มีการไลฟ์แล้วก็มีการพูดพาดพิงถึง
คือต้องบอกว่าหลังจับมีไปออกรายการดังด้วย

คือในทุกโซเชียลทุกช่องทาง
ถูกต้องครับ พอมีการไลฟ์พาดพิงถึงคุณแพรรี่เนี่ยนะ
แล้วก็บางช่วงบางตอนมีการเรียกด้วยว่าอีด้วย

หลังจากนั้นก็มีทนายอีกหนึ่งคนเข้ามาเกี่ยวข้องบอกว่าอุ้ยทำแบบนี้เนี่ย
มีการไปกล่าวหาว่าพระสงฆ์แบบนั้นแบบนี้ต้อง แจ้งความเอาผิดดำเนินคดี อา
ทางด้านของทนายธรรมราชนั่นเอง และหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีก
อดีตพระพุทธอิสระน่าจะคุ้นกันนะฮะก็ออกมาแนะนำ
บอกว่าเอออย่าเอาไม้สั้นไปรันขี้ ขออภัยนะคุณผู้ชมต้องพูด ภาษานี้ อืมค่ะ
เพราะเป็นภาษาสำนวนสุภาษิตคำพังเพยมีการเปรียบเปลยกันเอาไว้
ก็โพสต์เจ้าตัวเอาไว้แบบนี้ฮะคือดังภาษิตคบคนพาลพาลพาไปหาผิด
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลอันนี้ประโยคคุ้น
แล้วข้างล่างเห็นไหมฮะที่มีเครื่องหมายคำพูดอะ มันมีข้อความที่ผมบอกเอาไว้อยู่ว่า ค่ะ
อย่าเอาไม้สั้นไปรันขี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ของเนี่ยฮะคนพาลที่ทางอดีตพระพุทธอิสระ อืม
เขาได้มีการพูดพาดพิงถึงนะครับ อ้าวเหตุการณ์นี้เรื่องราวมันดูจะชักบานปลายไปเรื่อยๆแล้ว
ก็บอกว่ามีการกล่าวขอโทษถึงเรื่องราวที่มีการไปพูดพาดพิงก่อนหน้านี้
และทางด้านของอดีตพระไพรวัลก็คือคุณแพรรี่เนี่ยนะฮะ
อันนี้ก็ลุคนี้นานจะเห็นทีหนึ่งนะหลังก็จะแต่งเต็มหน่อยนะฮะ
ตอนที่พระชาตรีเขาโพสต์ขอโทษเนี่ยบอกว่าประโยคปิดท้ายคือก็จงอโหสิกรรม
ในฝั่งของคุณแพรรี่เองก็ดูท่าทีจะอ่อนลง
แต่สุดท้ายพอทางด้านของอดีตพระพุทธอิสระมีการโพสต์แล้วก็เปรียบเปรย
แม้จะไม่ได้ระบุชื่ออย่างชัดเจนก็ตาม
ทางฝั่งของคุณแพรรี่นี่ก็ตอบโต้กลับเผ็ดร้อนเหมือนกันนะฮะ

นายจตุรงค์ผู้เชี่ยวชาญด้านพระพุทธศาสนาครับ
เป็นคนที่เอาหลักฐานลับมาเผยแพร่บอกว่า
หลักฐานทั้งหมดมีคนส่งมาให้เมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว
ส่วนของคุณแพรรี่เนี่ยก็น่าจะมีหลักฐานที่ใหม่กว่า
ตอนนี้ยอมรับว่ารู้สึกผิดที่ครั้งหนึ่งเคยออกมาปกป้อง

ตอนนี้ผมก็ยอมรับว่าพลาดเพราะว่าคนร้องเรียนบานเลย
ยังไม่รวมเรื่องหลอกว่าจะให้ทุนไปเรียนรัสเซีย
จะแจกทุนการศึกษาเด็กถึงเวลาก็ไม่ได้แจกจริงอย่างนี้
มันจะกลายออกลูกเป็นแนว ค้ามนุษย์ไปอีก
คือจริงไม่จริงไม่รู้แจกไม่แจกไม่รู้
แต่จะหลอกล่อให้คนไปก็มี
ประเด็นที่คุณแพรรี่เขาพูดอย่างเผ็ดร้อนเนี่ย
ก็คือการออกมาแฉเรื่องราวของพระรูปหนึ่ง
ที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการยืมเงินประชาชน
กู้ยืมเงินจากประชาชนมาเป็นหลักล้านแล้วก็ไม่คืน
รวมการรวมไปถึงการถ่ายรูปอนาจารย์ถ่ายรูปซิกแพค
ถ่ายรูปโชว์กล้ามส่งให้สีกา อาๆ
อันนี้ก็เป็นการแฉออกมามันก็เลยมีความเผ็ดร้อน
แล้วก็มีการเชื่อมโยงกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ
แต่เอาล่ะพอเรื่องมันเหมือนว่าจะจบเนี่ยนะฮะ
คุณแพรรี่ไพรวันก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
เอาจริงนะไม่ติดใจเหตุการณ์ที่จะไปโต้เถียงกับทนายธรรมราช
ซึ่งก่อนหน้านี้พอออกจอนี่มันโอ้โหจอทีวีร้อนเลยนะฮะ
ส่วนเรื่องคดีความก็ต้องดำเนินต่อไป
ขณะนี้ทนายความในฝั่งของคุณแพรรี่เนี่ยรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับ
เนื่องจากว่าอีกฝั่งหนึ่งนั้นเขามากล่าวหาว่าคุณแพรรี่ไปวิจารณ์คณะสงฆ์
แต่ตอนนี้มีหลายคนที่ออกมาแสดงความคิดความเห็น
บางคนเขาบอกว่าออกมาเพราะต้องการหิวแสงต้องการพื้นที่หรือเปล่า

คุณแพรรี่ยกตัวอย่างด้วยครับ เช่น ผู้ชายคนหนึ่ง
กึ่งพระกึ่งคารวาสเอ๊ะ ใครผมก็ไม่แน่ใจครับ
ก็ถือว่าหิวแสงจนทำให้ฝนตกโดยที่ได้โพสต์ตอบโต้ไปแล้วบน เฟซบุ๊ก
อันนี้คือสิ่งที่คุณแพรรี่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดฮะ
ดิฉันว่าทำไมแดดไม่ออกนะคะเออดูดแสงไปหมดเลยค่ะ
หิวแสงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เห็นบทความแล้ว
ที่ฉันก็ได้ตอบโต้ไปแล้วในในเพจก็ไปตามอ่านดูตามนั้นเลย
คือถ้า ไปรับใช้พระศาสนาปกป้องพระที่ทำดีดิฉันไม่มีปัญหาเลยนะคะ
เออไปช่วยเหลือพระที่ท่านถูกกันแกล้งอะไร
ฉันไม่ว่าแต่นี่มาแบบมาถือห่างอรชี
มาปกป้องคนที่ทำความผิดดิฉันว่าอย่างนี้มันไม่ถูก
สรุปเหตุการณ์ที่เดินเรื่องมาถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะ

เพื่อจะฟ้องดำเนินคดีกับคนที่มากล่าวหาพาดพิงเขา

ในส่วนของพระชาตรีที่เริ่มต้นจากการไลฟ์และพาดพิงถึง
ตอนนี้ วงของพระชาตรีเนี่ยขยับออกไปตรงนู้นแล้ว
แต่มีวงแทรกเข้ามาก็คือทนายธรรมราช
เขาก็รู้สึกว่าการมาพูดจาแบบนี้เหมือนจะจาบจ้วงหรือเปล่า

ก็เลยเป็นที่มาของการไปพบกับตำรวจที่ฉะเชิงเทรา
ทนายธรรมราชไปแจ้งความเพื่อจะเอาผิดกับทางคุณแพรรี่ด้วย ค่ะ
ก็ต่างฝ่ายต่างสู้กันด้วยกฎหมายพูด ง่ายๆนะครับ อืม
แล้วก็มีอดีตพระพุทธอิสระที่ก็แทรกกลางเข้ามา
โดยการโพสต์มีการเปรียบเปลยอย่างที่ผมบอกในตอนแรกนั่น
นี่สรุปแล้วมันกี่วงแล้วคะคุณ
คือจริงผมว่ามันเป็นวงกลมวงเดิมแหละครับ
แต่ว่าตัวละครเนี่ยเพิ่มมาอยู่เรื่อยนะครับ
มีโอ้โหนักแสดงหลักนักแสดงสมทบเนี่ย เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องนะครับอา ค่ะ
เอาล่าสุดทนายอนันต์ชัยชัยเดชครับหรือว่าทนายกระดูกเหล็ก

หลังจากที่มีนักกฎหมายคนหนึ่งเนี่ย
ไปแจ้งความเอาผิดกับทางคุณแพรรี่ข้อหาหมิ่นประมาท
ทางด้านของทนายอนันต์ชัยบอกว่าไม่สามารถดำเนินการฟ้องได้
ข้อหามินประมาทและตามพรบคณะสงฆ์
นี่นะฮะเพราะคำว่าคณะสงฆ์เนี่ย
คำว่าคณะคือต้องเป็นบุคคลหมู่มาก

จะต้องมีพระสงฆ์ตั้งแต่สองรูปขึ้นไป
ถึงจะใช้คำว่าคณะสงฆ์ได้
ดังนั้นอ้าวนั่นรูปเดียวนี่นะ

อันนี้คือการถกเถียงกันด้วย
ข้อความทางกฎหมายและการตีความนะฮะ ค่ะ
อันนี้คุณผู้ชมครับไม่ต้องตกใจนะ
ภาษากฎหมายเขาจะมีข้อความและสามารถที่จะตีความได้
เพื่อเขาเรียกชิงไหวชิงพลิบกันเนี่ยนะฮะ

ไปแจ้งความแบบนี้ระวังจะโดนแจ้งกลับ
ฐานแจ้งความเท็จนะฮะ

ถามทนายธรรมราชหน่อยครับทนายธรรมราช
ที่ไปแจ้งความที่โรงพักฉะเชิงเทราก่อนหน้านี้เนี่ย
เป็นเลขาธิการกองบุญทนายความเพื่อปกป้องและสืบทอดพระพุทธศาสนา
ยืนยันสิ่งที่ไปแจ้งความเอาผิดกับคุณแพรรี่
ทำไปในฐานะประชาชนต้องการปกป้องพระศาสนา
แล้วไม่ไม่กลัวด้วยนะฮะว่าถ้าจะโดนฟ้องกลับเนี่ย
เดี๋ยวจะเร่งรวบรวมหลักฐานที่เป็นคลิปอื่น
เอามารวมส่งให้กับทางตำรวจเลยทีเดียว
ส่วนกรณีที่มีนักกฎหมายบางคนออกมาเตือนว่าสิ่งที่ทำเนี่ย
อาจจะไม่สามารถฟ้องได้เจ้าตัวจะว่ายังไงลองฟังฮะ
คณะสงฆ์เนี่ยก็คือ พระสงฆ์ หรือบรรดาพระภิกษุเนี่ยรูป อืม
รูปใดรูปหนึ่งเรื่องคณะสงฆ์เนี่ยผมไม่ได้กังวลเลยครับ
ความเห็นของท่านทนายที่ว่าอาวุโสหรือมีชื่อเสียงเนี่ย

หลักฐานทางวิชาการก็คือหลักฐานทางวิชาการ